ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพผมพลตำรวจโทสานิต
มหาถาวร สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
นับตั้งแต่มีญัตติการยื่น ขอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญ
หกเจ็ดฉบับที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านก็มีความสงสัย
แล้วก็อยากจะทราบในรายละเอียดว่าแก้ไขแล้วเกิดประโยชน์อะไร
แล้วจะแก้อะไร ผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะ
พูดทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ให้ฟังแบบง่ายๆ
ตามภาษาที่ชาวบ้านพอจะฟังได้ หลายคนถามว่าสถาปนาเนี่ยคืออะไร
อยากให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังรวมทั้งเพื่อนสมาชิก
เข้าใจตรงกัน แปลง่ายๆก็คือร่างขึ้นมาใหม่ละ
ถ้าเอาตามความพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตปีห้าสี่
เขาเรียกว่ายกร่างก่อตั้งอะไรก็แล้วแต่
ผมเองนะท่านประธานครับผมไม่สบายใจ
ตั้งแต่เริ่มแรก ไอ้ความไม่สบายใจของผมเนี่ย
มันเนื่องจากว่าผมอ่านกฎหมายพอรู้ ดูกฎหมายพอได้
แล้วเมื่อผมอ่านกฎหมายพอรู้ดูกฎหมายพอเป็น
ความหนักใจมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะ ผมก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดว่า
สวเนี่ยเป็นจำเลยเป็นอุปสรรคต่อการขัดขวาง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ขอความเข้าใจนะครับ ไม่ต้องการที่จะให้พี่น้องต้องเชื่อผม
แต่อยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า สวก็มีวุฒิภาวะ
ในการที่จะพิจารณา หลายเรื่องนะท่านประธานเป็นประธานรัฐ
วุฒิสภาอยู่ แม้แต่การพิจารณาหลายๆเรื่อง
องค์กรอิสระหรืออะไรก็ตามเราทำอย่างเต็มที่ฮะ
เรื่องนี้เช่นกันครับท่านประธานครับ ผมอยากจะชี้แจงทำความเข้าใจ
ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจฮะ รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
เขากำหนดไว้สาม สามอย่างครับท่านนะ ประการแรกคือแก้ไม่ได้เลย
สองร้อยห้าสิบห้า มาตรา สองร้อยห้าสิบห้า พี่น้องประชาชนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันมีอะไรบ้างล่ะ
ก็เรื่องแบ่งแยก เป็นหนึ่งเดียวหมวดหนึ่งหมวดสองเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์
แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือเปลี่ยนรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแก้ไม่ได้ครับ อันที่สองแก้ยากครับ
มาตราสองร้อยห้าสิบหก อนุแปดหรือวงเล็บแปด
อนุชาวบ้านอาจจะไม่รู้อนุคืออะไรวงเล็บแปดนั่นละ
ก่อนจะแก้ต้องไปถามนี่ไงผู้สถาปนาเนี่ยนะ
รัฐมนูลเนี่ย ก่อนเพื่อทำประชามติ
ประชามติมีมาสี่ครั้งแล้วมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
เดี๋ยวนี้บางประเทศนะฮะการลงประชามติทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซ้ำไป
เพื่อจะได้ง่ายเมื่อมีปัญหา ความเห็นไม่ตรงกัน
ไปถามประชาชนประชาชนตัดสินอะไรทุกคนต้องยอมรับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องแก้ยากเนี่ย
ก็ต้องไปทำเสีย ส่วนแก้ง่ายๆฮะท่านฮะ
เพื่อนสมิกทั้งหลายครับ รัฐมนูลฉบับนี้
พี่น้องประชาชนมีสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรา ถ้าท่านจะแก้รายมาตรา
สมมติว่าท่านจะแก้สักสองร้อยเจ็ดสิบมาตราเชิญเลยครับ
จะแก้อะไรท่านไม่พอใจอะไรตรงไหน ท่านเชิญทำได้เลยเต็มที่
แต่ไม่ใช่ท่านมาทำลักษณะแบบเนี้ย ซึ่งผมเองเนี่ยนะฮะ
ในวาระหนึ่งสองเนี่ยผมไม่สบายใจ ผมไม่ยังทำผิดกฎหมายฮะ
แต่นั่นเป็นความคิดของผมนะท่านประธานครับ ผมคิดว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายรัฐมนูลเพราะมันขัดหรือแย้ง กับรัฐมนูล
ผมก็เลย งดออกเสียงไปทั้งสองวาระ แต่วาระที่สามเนี่ย
เพื่อนสมาชิกพี่น้องประชาชนทั้งหลายฮะ บ้านเมืองเราต้องยึดหลักนิติรัฐหรือเปล่า
เราต้องมีกฎหมายหรือไม่ ถ้าคนมันดีทั้งทั่วประเทศเจ็ดสิบปากคนเนี่ย
ล้านคนเนี่ยนะฮะดีหมดไม่ต้องมีกฎหมายแล้วครับ
รัฐมนูลก็ไม่ต้องมี แต่เมื่อมันจำเป็นต้องมีแล้วกฎหมายเขาเขียนไว้ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็วินิจฉัยไว้ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดจะให้แก้อย่างสบายสบาย
ใครจะแก้ยังไงก็ได้เหมือนแก้อย่างอื่นเนี่ย
ผมไม่พูดถึงแก้ผ้านะฮะขออนุญาตถอนคำพูด
มันไม่ได้ฮะท่านประธานครับ มันต้องมีขั้นตอนมันมีกระบวนการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านไปตั้งสสลเนี่ยนะฮะ
สสรย่อจากมาแล้วฮะพี่น้องประชาชนไม่ทราบ
ในสมาชิกในห้องนี้อาจบางคนอาจจะไม่ทราบ ย่อมาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ถ้าท่านเป็นตั้งเป็นสสกดิ ไม่มีใครเขาว่าฮะ
เพราะ สภาร่างธรรมนูญมันร่างใหม่นะครับว่าร่างมันต้องทำใหม่
แต่ถ้าท่านเปลี่ยนเป็นว่าสสก สภาแก้รัฐธรรมนูญ
ท่านจะทำแบบไหนก็เรื่องของท่านตามรายมาตรานี่คือการแก้ง่ายๆท่านประธานครับ
แล้วทำไมไม่ทำกันฮะ มาถึงตรงนี้เวลานี้ท่านฮะ
ผมไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกทำผิดกฎหมาย มีกรรมการชี้ขาดรัฐธรรมนูญเขา
ท่านอุตส่าห์ยื่นไปให้ท่านวินิจฉัยแล้วท่านก็วินิจฉัยในวักท้ายหน้าสิบเอ็ด
อ่านอ่านสักสิบรอบอ่านแค่รอบเดียวให้เด็กปสี่อ่าน
ผมว่าน่าจะเข้าใจนะแต่อาจไม่เข้าใจเรื่องสถาปนาเท่านั้นเองอะ
เพราะท่านใช้ศัพท์ทางกฎหมาย เอาแค่นี้ถ้าท่านตั้งไม่ตั้งอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา
แล้วถามทางออกยังไงท่านประธานครับมีเวลาจำกัด
ผมอยากจะบอกอย่างนี้แล้วกันฮะ ผมเนี่ยเห็นใจท่านชวน
เห็นใจท่านประธาน เห็นใจทุกคนนะฮะ
ทางออกเป็นยังไงล่ะครับ ในเมื่อท่านสาธิตวงศ์หนองเตยท่านก็อธิบายไม่มีกฎหมาย
บรรยัติไว้แล้วดูว่าจะหาทางออกยังไงดี
ผมก็เลยไปดูมาตราห้าวักท้ายท่านฮะ ท่านประธานลองดูนะฮะ
มาตราห้า วรรคท้ายบทบัญญัติไว้อย่างไร เขียนไว้เงี้ย
เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐมนูล นี้บังคับแก่กรณีใด
ให้กระทำการนั้นหรือวิจัยนั้นไปตามประเพณีการปกครอง
ประเทศไทยในระบบประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญสองสองแปด
ให้อำนาจรัฐสภาออกข้อบังคับ
ท่านประธานครับข้อห้าสิบสี่ ใช้เสียงข้างมากใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นลองช่วยกันดูที่ตรงนี้มันพอจะไปได้ไหม
เอาตรงนี้แหละเพราะเรามีเมื่อมีความเห็นไม่ตรงกัน
เสียงข้างมากเป็นใหญ่ แต่ก็รับฟังเสียงข้างน้อย
เอาตรงนี้มาใช้ได้ไหม
ผมว่าร่างไว้ตั้งแต่กี่ปีแล้วตั้งแต่กี่ฉบับแล้ว
สมัยก่อนมาตราเจ็ดจะขอพระราชทานนายกก็ทำไม่ได้
แต่ลองอันนี้เนี่ยเราปกครองระบบใจ
อันโดยมีพระศัตริย์เป็นองค์พระประมุข

น่าสนใจไหมท่านประธานครับ ก็อยากกราบเรียนนะท่านประธานครับ
ผมไม่อยากให้พวกเราเข้าใจผิด แล้วก็ไม่อยากให้พวกเรามองว่า
สวเนี่ยเป็นตัวอุปสรรคไม่เป็นฮะเป็นตัวช่วยฮะ
ท่านมีสวดีดีหลายหลายท่านนะในทีดีนะ
ก็เพราะว่ามาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ ผมยืนยันนะฮะว่าสวทำหน้าที่อย่างเต็มที่
และสุดท้ายท่านประธานครับ ผมไม่อยากให้พวกเรา
ท่านจำทฤษฎีผลต้นผลไม้ต้นต้นไม้เป็นพิษไหมครับ
ผมก็ไม่อยากให้ท่านเอาผลไม้ที่เป็นพิษมารับประทานกัน
แต่เมื่อเช้านี้ท่านประธานรู้ไหมฮะ ผมออกจากบ้านเนี่ย
ผมติดกระดุมเม็ดแรกผิดท่านประธานครับ โอ้โหกว่าผมจะผูกไทได้เนี่ย
มันรู้สึกยุ่งยากมากเลยอ้าวผมมาดูอีกทีอ้าว
ผมติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดทุกเม็ดต่อต่อมาก็ผิดหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทั้งหลายได้ตระหนักในสิ่งเหล่านี้อย่ามาทำในสิ่งที่มันผิดไปแล้ว
เอาให้มันเป็นสิ่งที่ดีเลยครับขอบคุณท่านประธานอย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ